เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ที่แพร่นะครับ
อายุห้าสิบสามปีถูกรถชนเสียชีวิต
ถูกรถชนแถวหน้าบ้านนี่แหละถนนในหมู่บ้านนะครับ
แต่ว่าลูกชายหรือว่าญาติญาติเนี่ยฮะบอกว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเนี่ย
แม่บอกได้ยินเสียงเปรตเดินรอบบ้านเลย นะ

โอ้โหอย่างนี้เขามาขอส่วนบุญนะต้องทำบุญไปให้

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนทุ่มครึ่งนะฮะสิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
ผู้เสียชีวิตชื่อนางสาวจงจิตนามสกุลกาวินอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ซื้อของจะข้ามถนนนะฮะถนนสายเด่นชัยลำปางนะครับ
หน้าวัดพระธาตุสุโธนมงคลคีรีชัยที่หมู่ห้าตะบนเด่นชัย

สามีนะลูกญาติญาติ รับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปสอบถามข้อเท็จจริงหน่อย
เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บอกว่าผีเปรตมาเอาชีวิตเนี่ย
เพราะว่าไม่ทำบุญไปให้นี่คือลูกชายนะฮะ
ลูกชายชื่อรัฐธรรมนูลนามสกุลกาวินอายุยี่สิบสี่ปีนะครับ
บอกว่าก่อนแม่จะเสียชีวิตต้องย้อนไปนู่นเลย
กลางดึกยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตรงกับวันพระใหญ่มาคะบูชา
ตอนที่แม่ตื่นมาจะเข้าห้องน้ำเนี่ยแม่ก็ปลุกลูกชายให้ขึ้นมาเป็นเพื่อนนะฮะ
แล้วแม่บอกแม่ได้ยินเสียงแบบเสียงนกแสกร้องก่อนนะ
มีเสียงหมาหอนอะไรด้วยนะครับแล้วมีเสียงหวีดร้องนะครับ
เสียงคนเดินเหยียบใบไม้อยู่รอบบ้านเลย แบบนี้นะฮะนานมาก
ลูกบอกตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสามแม่บอกได้ยินอะ
แบบเสียงผีเปรตมาขอส่วนบุญเลยนะ
เสียงแบบเหมือนเปรตที่แบบปากเข้ารูเข็มอะ คุณแม่บอกนะครับ
คืนวันพระใหญ่ด้วยตามความเชื่อของคนในพื้นที่บอกว่า
เป็นวันปล่อยผีปล่อยเปรตนะพวกสัมภเวษีจะออกมาขอรับส่วนบุญนะครับ
ตอนนั้นลูกชายบอกว่าเห็นสีหน้าของแม่เนี่ยคือแม่ไม่ได้ล้อเล่นอะ
หน้าแม่แบบดูกลัวมากนะครับก็พยายามที่จะออกไปดูข้างนอกบ้านด้วยนะ
แต่ว่าแม่เนี่ยห้ามไว้ไม่ให้ลูกออกไป
พอเช้ามาก็ไปเล่าให้คนเท่าคนแก่ในหมู่บ้านฟัง
บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเขามาขอส่วนบุญต้องทำบุญไปให้เขา
แต่ยังไม่ได้ทำสักทีตั้งแต่คืนยี่สิบหกกุมภาพันธ์
จนสิบสองมีนาคมเนี่ยแม่ถูกรถชนเสียชีวิต
เมื่อสักครู่คือภาพของผู้ตายนะฮะนางสาวจงจิต
ซึ่งลูกชายบอกว่าก็มองได้สองประเด็นแล้วแหละ
หนึ่งก็คืออุบัติเหตุทั่วไปนี่แหละ
ถนนหน้าบ้านเนี่ยมันมืดมากไม่มีไฟส่องสว่าง
แม่ข้ามถนนตอนค่ำก็เลยถูกรถชนเสียชีวิต
อีกประเด็นนึงก็คือเป็นเรื่องของเปรตมาขอส่วนบุญ
แล้วยังไม่ได้ทำบุญไปให้จริง

ก็หลายศพอยู่ครับ อืมตอนนี้หลายศพอยู่
รถชนรถอะไรนี่แหละ
มีญาติของนางสาวสมจงจิตนะฮะที่เราได้คุยด้วยชื่อว่านางประนอม
แต่ในส่วนของเธอเธอมองว่าอาจจะไม่ใช่ผีเปรตหรอกนะครับ
น่าจะเป็นเรื่องของสารพระภูมิหรือเปล่าเพราะว่าตั้งอยู่ข้างบ้านของผู้ตายเนี่ย
พระภูมิเจ้าที่ตรงนี้สองปีกว่าแล้วนะ
ไม่เคยทำบุญบ้านเลยไม่เคยทำบุญพระภูมิเจ้าที่เลย
มาขอส่วนบุญ ทำให้เห็น ทำให้เห็นเหตุการณ์
นี่แหละเราคนไม่เชื่อมันก็เป็นแบบนี้แหละ

บางคนก็บอกผีเปรตบางคนก็บอกผีเจ้าที่

ท่านผู้ชมครับเราไปถามพระมหานัทวงศ์
ยานวากรุงเทพนะครับท่านอธิบายเรื่องของเปรต
บอกว่าตามความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเปรตมีจริงนะครับ
มีปรากฏในพระไตปีดกด้วยนะครับเรื่องของเปรตวัตถุนะฮะ
ซึ่งเปรตจะมีอยู่สี่ลักษณะนี่ฮะหลวงพ่อบอกนะครับ
หนึ่งก็คือเปรตที่มีชีวิตอยู่ได้จากอาหารผลบุญของมนุษย์ของญาติที่ทำไปให้นะครับ
สองเป็นเปรตที่อดหยากทุกข์จากความหิวโหย นะฮะ
แล้วก็มีเปรตที่สามเนี่ยเป็นเปรตที่ถูกไฟเผาให้เร่าร้อนอยู่เสมอนะครับ
เปรตที่สี่คือเปรตในจำพวก อสุรกายเนี่ยชื่อก็จะเรียกแตกต่างกันไปนะครับ
ซึ่งการปรากฏตัวของเปรตถามว่าจะมาในรูปไหนบ้าง
หลวงพ่อบอกว่ามาในรูปของเสียงและกลิ่น
คนที่จะเห็นเปรตได้หรือได้ยินเสียงได้ต้องขึ้นอยู่กับดาวเคราะห์และผลบุญผลกรรมที่มีร่วมกันด้วย
คนเป็นญาติพี่น้องกันก็อาจจะสามารถเห็นกันได้
ซึ่งเปรตเนี่ยถ้าจะมาเนี่ยคือเขามาขอส่วนบุญ
แต่เขาไม่เคยมาเอาชีวิตคน
ในสมัยพุทธกาลก็เคยมีเปรตมาปรากฏ
แล้วก็ปรากฏเสียงร้องหวีด ร้องด้วยความหิวโหยทุกข์ทรมานให้พระเจ้าพิมพิสารได้ฟัง
อันนี้สมัยพุทธกาลก็เคยมีเจริญพร
เปรตนี่ไม่ได้เอาบุญอย่างเดียวไม่มีหรอกที่จะมาเอาชีวิตคนอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มี
พระมหานัทวงศ์ท่านก็เลยฝากเป็นข้อคิดสำหรับทุกๆท่านนะฮะเตือนสติกันด้วยนะครับ
คือถ้าจะเชื่อเรื่องเปรตเนี่ยขอให้เชื่อในมุมของการทำความดีความชั่ว

ทำกรรมดีท่านก็ได้เจอแต่เรื่องดีทำกรรมไม่ดีท่านก็ตายไปตกนรกกลายเป็นเปรต
เชื่อในมุมนี้แบบนี้จะได้ปฏิบัติตัวกันได้ถูก

แต่อย่าไปเชื่อถึงขั้นที่ว่าโอ้โห เปรตจะมาร้องโหยหวนขอส่วนบุญไม่ทำบุญให้แล้วจะมาเอาชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
บอกว่าอันนี้ตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยไม่มีแบบนั้น